คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเพื่อไทยยอมถอยให้กับก้าวไกลหรือเปล่า
ในตำแหน่งประธานสภาแต่ว่าเดี๋ยวเช้าของวันอาทิตย์นี้จะรู้กัน
เพราะว่ามีการนัดคุยกันรอบใหม่และบอกว่าทุกอย่าง
ในส่วนของตำแหน่งประธานสภาจะจบในวันอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึง
แต่ถ้าเรื่องนี้ไม่จบสุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลจะเปลี่ยนคั่วหรือไม่
สังคมจับตาดูอยู่ติดตามพร้อมกันในจอสนามการเมืองวันนี้ครับ
ภาพการหามลืมระหว่างแก่นนำพักเพื่อไทยและก้าวไกลถูกโพสต์ผ่าน
น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่ายังไงเสียชั่วโมงนี้ทั้งสองพักก็แยกจากกันไม่ได้
เรียกว่ามีเราก็ต้องมีนาย
แม้ความเห็นจะไม่ลงรอยกันในหลายเรื่องโดยเฉพาะตำแหน่งประธานสภา
แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะใส่คอนเวิร์ต
ในเมื่อสถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวยให้แยกวง
จึงต้องจำใจเดินจุงมือกันไปบนเส้นทางอำนาจร่วมกันไปก่อน
การนัดพบกับเพื่อไทยรอบใหม่ในเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ก้าวไกลยืนยันว่าปมปัญหาประธานสภาจะจบในเช้าวันนั้น
จากนั้นจะเป็นการพูดคุยกันกับแปดพักร่วม
อย่างไรก็ตามการโหวตเลือกประธานสภาจะมีขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน
ขณะที่เพื่อไทยก็มั่นใจว่าการเจรจาจะจบลงได้ด้วยดี
พร้อมปฏิเสธสูตร สิบสามบวกหนึ่ง และ สิบห้าบวกหนึ่ง
โดยยืนยันข้อเสนอเดิมก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง
แต่ตัวเลขนี้เป็นเพียงข้อเสนอเพื่อให้พักอันดับหนึ่งพิจารณา

จึงไม่ได้เป็นการหักหลังประชาชน
ก้าวไกลจะให้หรือไม่ให้ก็แค่บอกให้ชัดเจนก็เท่านั้น
ซึ่งเรามั่นใจนะครับว่าสองฝ่ายเนี่ย

มั่นใจว่าเราจะคุยกันแล้วก็สรุปจบด้วยดี

คือเราเองเนี่ยเราเป็นพรรคอันดับสองนะ
เราเข้าใจ ตัวเราเองดีแล้วเราเป็นพรรคอันดับสอง

พรรคอันดับสองเราเคารพพรรคอันดับหนึ่งตลอดเวลา

เพื่อให้พรรคอันดับหนึ่งพิจารณา

เพื่อให้พักอันดับหนึ่งพิจารณา
นั่นหมายว่าเราเคารพสิทธิ์ท่านอยู่ตลอดเวลา
เราร้องขอไปว่าท่านจะพิจารณาให้หรือไม่

เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเจรจาเนี่ย
แต่ละฝ่ายเขารู้สิทธิ์ของตัวเองดี

โดยหลักแล้วเนี่ยพรรคได้อันดับหนึ่ง
เขาควรจะได้รับสิทธิ์เป็นประธาน

เราเลยจริงๆขอเข้ามาว่า

เพื่อดุลยภาพในการทำงาน

พี่น้องประชาชนแต่ประการใด

เนี่ยเราต้องการคำตอบเป็นหลักการเท่านั้นเองครับ

ถ้าก้าวไกลมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า

สุดท้ายแล้วเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไร
จะยังร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลต่อไป
หรือพลิกคั่วเปลี่ยนข้างไปเลย
เราถูกมัดด้วยอานัตของประชาชน

แม้เราอยากออกไปแต่เราออกไปไม่ได้
เน้นนะครับแม้เราอยากออกไป

เราถูกพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียง

มันเสมือนพ่อแม่เรา นะครับ
เราเป็นลูกเนี่ยเขาจับคลุมถุงชนให้มาแต่งงานกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้า ล้านคนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงตรงนี้ไงครับ
เรา ถึงบอกว่าเราเองเนี่ยอยู่บนพื้นฐานคำนึงถึงจุดนี้

ในการพูดคุยและในการนำเสนอทุกเรื่อง
เพื่อให้สมประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเราเอง
เมื่อก้าวไกลเขาไม่ให้เราก็ต้องมาพิจารณา
ว่าเขาไม่ให้เราก็ไม่ควรจะต้องรับใช่ไหมครับ
แม้ข้อสรุปของวันที่สองกรกฎาคมนี้ทั้งสองพักอาจจะมีข้อยุติ
แต่หาใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นในวันโหวตประธานสภา
ตราบใดที่การเมืองยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์
ฉากอาจแสดงออกอย่างหนึ่ง
แต่หลังฉากอาจออกมาอีกแบบหนึ่งได้ทุกเวลา
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรรยายงาน